ที่ฟาร์มสุกเล็กณกันตังตำบลบางเป้าอำเภอกันตังจังหวัดตรัง
ได้เปิดโอกาสให้ครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และ หก
โรงเรียนเทศบาลบ้านคลองภาษีและโรงเรียนเทศบาลห้าวัดควนขันตำบลทับเที่ยง
รวม หกสิบสาม คนทำกิจกรรมการลงแขกดำนาตามโครงการศาสตร์พระราชากับการรักษาสิ่งแวดล้อม
เพื่อร่วมสืบสารและอนุรักษ์ภูมิปัญญาการทำนาแบบดั้งเดิมไม่ให้สูญหายไป
โดยนักเรียนได้ร่วมกันดำนาจำนวนสี่แปลงบนเนื้อที่ประมาณสองไร่
มีเพลงประกอบท่าดำนา ยังมีกิจกรรมการแข่งขันเก้าอี้ดนตรีทำหุ่นไล่กาไว้ในแปลงนา
แข่งขันลากกับหมากสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ
นางกระดังงาอนุรักษ์ตานนท์ครูเจ้าของโครงการเผยว่า
โครงการนี้ทำกันมา สามสี่ ปีแล้วก็หยุดไปหนึ่งปีเนื่องจากสถานการณ์โควิด
จุดประสงค์หลักคือต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชา
ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมรู้จักหลักปฏิบัติศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน
สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้